วานมีสีสันของท่านนายกรัฐมนตรีหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
จากคำให้สัมภาษณ์แล้วยังมีภาพด้วย
คุณผู้ชมดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐหยอกกันเล่น
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
นำมีดอิโต้ปลอมที่นักแสดงการละเล่นพื้นบ้าน
กระตั้วแทงเสือที่ใช้ประกอบการแสดงเพื่อประชาสัมพันธ
โครงการของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไทยสู่ประชาชน

แล้วก็กรมการศาสนาเขาเอามาแสดงให้ดู

ก็คือจัดกิจกรรมไหว้พระเก้าวัด
เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไทยสู่ใจประชาชนปี ห้าเก้า
เชิญชวนให้มีการเข้าวัดทำบุญกันนะครับ
แล้วก็มีการแสดงพลังบวรวัดโรงเรียนชุมชน
แล้วก็เอากระตั้วแทงเสือมา

แบบว่ามองผ่านแค่หน้าหนึ่งอาจจะตกใจได้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนาย

ยาวมาเชียว เหวี่ยงอีโต้ใหญ่แบบนี้ทำไม
ดูบรรยากาศตอนช่วงของบรรยากาศตรงนี้หน่อย

เกิดอะไรขึ้นกับท่านนายยกเออเวียงเอดิโต้ใหญ่แบบนี้หน่อยครับ
เป็นอย่างไรครับหยิบเอง
นายยกอยากเล่นด้วยคือเรียกแล้วไม่มา
เป็นไงครับหยิบเอง
คืออยากจะเรียกมาให้สื่อมวลชนได้เห็นใกล้นะครับ
แล้วก็มีการนำเมื่อกี้เขาจะเรียกอะไรดีมีดอิโต้หรือพระ นะครับ เล่มยาว
เมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงท่านนายกรัฐมนตรีแต่ท่าน
นายกรัฐมนตรีพูดด้วยบอกว่านี่มันกระตั้วแทงเสือนะ

เดี๋ยวพวกนี้เอาไปตีความกันพวกนี้ก็คือผู้สื่อข่าวนี่แหละ
ผู้สื่อข่าวก็สะดุ้งเหมือนกันเพราะว่าเหวี่ยงทำท่าจะฟันผู้สื่อข่าวด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือที่เป็นสีสันเหมือนกัน
นั่นก็คือเรื่องของทางด้านของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ก็มาเชิญชวนนายกและคอรมอเข้าร่วมสุดยอดงานฮาลานอาเซียน สองพันสิบห้า
ที่มีการจัดกิจกรรมโชว์วัฒนธรรมต่างด้วย
แล้วก็ได้มอบหมวกตะกิยะให้แก่นายยกรัฐมนตรีได้ทดลองใส่นะครับ
ในรูปแบบเจ้าบ่าวอาเซียน
แต่ระหว่างที่นายกถอดหมวกปรากฏว่าหมวกหล่นลงพื้น
นายกก็เลยกล่าวขอโทษและพูดอย่างอารมณ์ดีว่า
แสดงว่าไม่ต้องการให้ผมไปแต่งงานใหม่แล้ว

ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
จากสีสันท่าทางของท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
ยังมีสีสันที่เป็นบทเพลงด้วยนะครับ
คุณเฟื่องมีบทเพลงมาฝากใช่ไหมฮะ
ถูกต้องนะคะท่านนายกเนี่ยก็ได้แต่งเพลง
เป็นของขวัญปีใหม่ส่วนตัวนะคะมอบให้กับประชาชน
ชื่อเพลงว่าเพราะเธอคือประเทศไทย

แล้วก็อธิบายว่าคำว่าฉันในเนื้อเพลงเนี่ยนะคะ

แต่ว่ายังหมายถึงสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนด้วย
เพราะว่าทุกคนเนี่ยคือหนึ่งเดียวที่ต้องเอาหัวใจ
เอาลมหายใจมาช่วยกันทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้า
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะเขียนเสร็จแล้ว
ก็ให้คนเอาไปเรียบเรียงให้ภัยร้อขึ้น

ไปฟังบางช่วงบางตอนของเพลงนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ที่เกิดมา เธอคือสิ่งที่ยึดมั่น ทั้งรักทั้งผูกพันยิ่งสิ่งใด
เพราะเธอนั้นคือประเทศไทย
จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย
ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน
อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส
ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ
จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ
แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ
พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป
แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ
วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล
เพื่อประเทศไทยของทุกคน
เพราะเธอคือประเทศไทยนี่แต่งขึ้นใหม่
ด้วยหัวใจของนายยกรัฐมนตรีเอง
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะครับ

บทเพลงเมื่อวานี้เราที่เห็นออกมาทางหน้าจอทีวีเนี่ย
ทีวีของเราประมวลใส่เข้าไปในบทเพลงนะครับเราเห็นบทเพลงจริงกัน
จอจะเป็นแค่เขียนคำว่าแต่งโดยเรียบเรียงโดยร้องโดยนะครับ
เพลงนี้แต่งโดยท่านนายกรัฐมนตรีแต่ว่าถ้าขับร้องนะขับร้องโดย
จ่าสิบโทพงศธรพอจิตแห่งวง หัสดนตรีกองดุริยางกองทัพบก
คนนี้เขาโอ้โหเสียงดีมาก ใช่เขาร้องเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทย เราจะทำตามสัญญา
แล้วก็ว่าเราจะทำตามสัญญาที่ท่านนายกรัฐมนตรีโดนถามบ่อย
เมื่อไหร่ทำตามสัญญาเมื่อไหร่หมด ขอเวลาอีกไม่นานนานหรือยัง
นี่แหละนายมรีก็มีความตั้งใจในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเป็นของขวัญปีใหม่ปีห้าเก้านะครับ
ใช่ แล้ว ค่ะ อืม แต่นายก นี่อารมณ์ สุนทรีนะ ชอบแต่ง เพลงฮะ จริงๆแล้วเพลงคืนความสุขนี่ที่ทราบมาท่านก็แต่งท่อนหนึ่งนะ ครับ
ใช่ครับ อ่ามีท่อนที่เป็นท่านเหมือนให้แรงบันดาลใจไปอะแล้วก็อะเอาตามนี้นะอะ แต่งแบบนี้ ครับ
เป็นเพลงฮิตติดหูนะคะอันนี้จะเป็นเพลงใหม่ที่ฮิตติดหูอยู่เหมือนกันนะคะ
พาไปดูความคิดเห็นของประชาชนกันบ้างดีกว่านะคะ ปลายปีแบบนี้ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ ก็ได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน
สำรวจมาทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อย คนนะคะ เกี่ยวกับว่าหัวข้อของขวัญปีใหม่ที่ต้องการจากรัฐบาลในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือปีหน้านะคะ
พบว่าเยอะที่สุดเลยประชาชนร้อยละ สี่สิบสามจุดเก้า ค่ะ ต้องการให้รัฐบาลควบคุมสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ให้มีราคาแพง
อันดับ สอง อยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องการให้รัฐบาลแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนค่ะ
ส่วนความพึงพอใจต่อรัฐบาลนะคะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า เลย บอกว่ามีความพึงพอใจต่อผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของรัฐบาล
ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีความพึงพอใจมากถึงมากที่สุดอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดสอง ก็เกินครึ่งนะคะ
พอใจปานกลางอยู่ที่ร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด พอใจน้อยอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดเจ็ด แล้วก็พอใจน้อยที่สุดอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์
โดยมีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ที่บอกว่าไม่พึงพอใจเลยสำหรับการทำงานของรัฐบาลในปีที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นผลสำรวจสิ้นปีนะครับส่วนนายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วงปลายปีแบบนี้นะครับก็จะเดินทางไปภาคใต้
ลงพื้นที่เลยใกล้ปีใหม่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับก็จะไปสุราษฎร์ธานี ไปดูการขับเคลื่อนนโยบายประชารัฐ
ก็ถือว่าไปทำหน้าที่ในช่วงก่อนปีใหม่นะครับส่วนเมื่อวานที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติแล้วบอกว่า
นายกจะมาเป็นนายกในรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่าที่นายกบอกว่าไม่เป็นกลับไปเลี้ยงหลานดีกว่า
แล้วก็ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้ามีหลานเหรอนายกรัฐมนตรีบอกก็ยิ้มแบบอายๆเขินๆนะบอกว่าโอ้ลูกน้องชายมีเยอะ
เลี้ยงหลานแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าลูกสาวท่านสองคนฝาแฝดนี่ก็ แล้วก็ยังไม่มีลูกยังไม่มีหลานให้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นสีสันการเมืองสำหรับนำมาเสนอในช่วงเบรกแรกของรายการเราเลยนะครับ